แม้อากาศในกรุงเทพวันนี้จะร้อนมากนะคะพระอาทิตย์ตั้งฉาก
แต่ว่าก็ไม่เป็นอุปสรรคกับผู้สมัครผู้ว่ากอทม.
วันนี้เนี่ยมีสองท่านนะคะที่ลุยหาเสียงแล้วใจตรงกันไปตลาดสดเหมือนกันเลยค่ะ

หนึ่งในนั้นก็คือนายชัชชาติสิทธิพันธ์ค่ะ
ผู้สมัครนะคะลงพื้นที่หาเสียงเขตสายใหม่และเขตบางเขน
ไปพร้อมกับนางปวีนาหงษกุลที่ตลาดยิ่งเจริญ
ทักทายพ่อค้าแม่ค้านะคะมาเจอประชาชนที่มาจับจ่ายใช้สอยในตลาด
แล้วก็สำรวจแนวทางจัดการขยะและน้ำเสียของตลาดค่ะ
นายชัชชาติบอกว่าตลาดยิ่งเจริญเป็นตัวอย่าง
จัดการปัญหาขยะและน้ำเสียตั้งแต่ต้นทาง
โดยทางกรทมจะต้องเข้ามาดูแลเรื่องขยะและน้ำเสีย
ไปพร้อมกับการวางมาตรการคัดแยกขยะในพื้นที่ตลาด
ของทั้งในของกรทมเองแล้วก็ของเอกชน
พร้อมทั้งจัดการระบบบำบัดน้ำเสียให้ทันสมัยและได้มาตรฐานนะคะ
ส่วนปัญหาเรื่องการเรียกรับผลประโยชน์ของเทศกิจจะต้องเป็นศูนย์
ถ้าจับได้จะต้องมีการลงโทษอย่างรุนแรงค่ะ
ขณะที่อีกท่านหนึ่งนะคะ คุณสุชัชวี
สุชัชวีนะครับสุวรรณสวัสดิ์ครับผู้สมัครผู้ว่ากอทมครับ
ลงพื้นที่แต่เช้าที่ตลาดมีนบุรีไปพบผู้ประกอบการร้านค้า
เขาชูนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ
สนับสนุนให้เกิดการค้าขายได้ทุกวัน
โดยไม่เว้นวันหยุดเพื่อสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการ
พร้อมระบุว่าจะปรับปรุงถนนและทางเท้า
ให้ใช้งานได้สะดวกสบายยิ่งขึ้น
และจะแก้ปัญหาน้ำท่วมอย่างเบ็ดเสร็จในพื้นที่มีนบุรีนะครับ

หลังจากนี้จะลงพื้นที่ให้หนักขึ้นกว่าเดิม
แล้วเตรียมเปิดเวทีปลาสายใหญ่ครั้งแรกนะครับ

ที่โรงเรียนวัดพระยาสุเรนเขตคลองสามวาครับ